ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อ
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขาร้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวัน
นี่อีกสักกี่วันถึงมา
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาขึ้นมามา
บอกเขาเถิดดินขาข้าคอย
ภัยเธอ ดิน
ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฟังรอยอุ่นน้อยๆประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเรา

ถ้าหากเขาไม่มาเยือน
คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ให้จม

เป็นไงครับ มันตื้นตันค่ะ